ผัวเมียคู่นี้นะฮะคบหาอยู่กินกันมาเนี่ย
ปรากฏว่าฝ่ายชายขี้หึงมากเลย
กลัวเมียจะไปมีกิ๊กกับผู้ชายคนอื่น
ล่าสุดเมียออกจากห้องพักเอาผ้าลงไปซักข้างล่าง
กลับมาถึงห้องผัวคิดว่าเธอแอบไปคบผู้ชายคนอื่นใช่ไหม

ลากเมียเข้าห้องปิดห้องขังเอาไว้เอากันไกล
จะไปแทงเข้าหัวเมียเมียเอามือขึ้นมากัน

หลังจากนั้นชาวบ้านไปช่วยผู้หญิงออกมาได้
ฝ่ายชายตัดสินใจใช้กรรไกร
อันเดิมเลยนะฮะแทงอกข้างซ้ายตัวเองตายครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูภาพจากวงจรปิดฮะ
มีลูกหมูไหมอะ มีลูกหมูไหม มีลูกหมู เมื่อฝันเลือกให้ไหนล่ะ ข้ามีเงอกับพวกว่าเมื่อมือหากา มือหากา
มีลูกหมูไหมอะ มันล็อกอยู่
มีลูกหมู เดี๋ยว กระยกมาอยากตัว มันล็อก

นี่ฮะคลิปตอนที่จะไปช่วยผู้หญิง
ที่โดนฝ่ายชายทำร้ายนะฮะ
ปิดด้วยครับเดี๋ยวลองดูฮะวินาทีตอนที่ชาวบ้านเขามามุงดูกัน
ต้องการจะไปช่วยให้คนเจ็บออกมานี่นะฮะ ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
ชาวบ้านออกมายืนกันตรงนั้นจะมีห้องพักอยู่หลายห้องครับ
ห้องที่เกิดเหตุคือฝั่งซ้ายที่มีคนไปเคาะประตูนั่นแหละครับเคาะเคาะเคาะเคาะเรียก
นี่นะฮะพยายามจะเปิดประตูกระชากกระชากเอาไว้แบบนี้ฮะเพื่อจะเปิดประตูช่วยผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
หลังจากนั้นครับพอช่วยผู้หญิงออกมาได้ฝ่ายชายยังเก็บตัวเองขังตัวเองไว้ในห้อง
แล้วเอากันไกลแทงอกตัวเอง ตายฮะ เหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้าน
เขาพยายามจะช่วยเหลือนางสาวคำอิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวเมียนมา ต้องการจะเปิดประตูเข้าไปช่วย
แต่ว่าประตูเป็นเหล็กดัดฮะถูกล็อกไว้จากข้างในเปิดประตูยากมากเปิดประตูไม่ได้ครับ
คนที่จะช่วยเนี่ยพยายามจะมองลอดช่องเข้าไปเพื่อส่องดูว่าเอ๊ะ คำอิงเขาเป็นยังไงบ้างเจ็บหนักหรือเปล่า
ปรากฏว่าเลือดไหลอาบครับเพราะว่าถูก ผัวของคำอิงเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันทำร้ายร่างกาย
เกลี้ยกล่อมอยู่นานให้เปิดประตูจนกระทั่งช่วยเหลือนางสาวคำอิงออกมาได้ครับ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุตัดสินใจเอากันไกลนั้นแทงอกข้างซ้ายของตัวเองตัดขั้วหัวใจสิ้นใจตายฮะ
นางสาวคำอิงเนี่ยนะครับมีบาดแผลถูกกรรไกรแทงเข้าที่หัวหนึ่งแผลแขนซ้ายหนึ่งแผลตาขวาปูดบวมอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล ในขณะที่ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในปีครับอายุ ยี่สิบแปด ปี
ในปีเนี่ยใช้กรรไกรแทงเข้าที่หน้าอกตัวเองนะฮะเสียเลือดมากพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตในปีคนก่อเหตุจังหวะนี้ครับ
แต่สุดท้ายนายปีเสียชีวิตนะครับ ตำรวจสภ.สำโรงเหนือในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับตรวจสอบในห้องพัก เจอกองเลือดสาดกระเซ็น
บนพื้นทางเดินแถวๆห้องพักก็มีหยดเลือดเต็มไปหมดเลยครับ เจอข้าวของกระจัดกระจายอยู่ในห้องแบบนี้นะฮะ
ทางเข้าตรงประตูนี่คือ เลือดกองใหญ่เลยครับแล้วก็ไปเจอกันไกรยาวประมาณสิบห้าเซน สภาพด้ามกรรไกรเนี่ยหัก ตกอยู่ครับก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับห้าพฤศจิกายน ภาพจากวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ดูไปในช่วงแรกเราให้ดูอีกครั้ง
เก็บรายละเอียดกันครับในรอบนี้ ทุ่ม สามสิบสาม นาที ห้า พฤศจิกายน จะเห็นว่าบริเวณตรงข้ามกับห้องพัก คนเริ่มออกมามุงดูแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเสียงดังมาจากในห้องนั้นน่ะ
ผู้ชายผู้หญิงเขาทะเลาะกันหรือเปล่าเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องเหมือนเจ็บปวดมากเลย ชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์กันเยอะมากครับ
หลังจากนั้นพยายามจะเปิดประตูห้องเพื่อต้องการจะช่วยเหลือนางสาวคำอิง พาผู้หญิงเนี่ยออกมาจากห้องพักให้ได้ เพราะเธอส่งเสียงขอความช่วยเหลือด้วยอะ อื
ภาพจากวงจรปิดเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เห็นวินาทีตอนที่นางสาวคำอิงเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมา
แล้วคนเข้าไปช่วยอุ้มส่งตัวไปโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้เห็นภาพนั้น
แต่จะเห็นภาพที่ในปีคนก่อเหตุนะครับ ที่หึงหวงเมียมากเหลือเกินเนี่ย
มันล้มกองอยู่หน้าประตูเจ็บหนักอาการปางตาย
ไม่รู้ว่ารู้สึกผิดหรืออย่างไรหลังจากที่พยายามจะแทงเมียรักของตัวเองด้วยความหึงหวง
ก็เลยตัดสินใจเอากันไกลด้ามเดิมแทงตัวเองเลยครับ
ชาวบ้านมาช่วยกันประคองตัวในปีนะครับจะส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าในปีเสียชีวิต
คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่หอพักดังกล่าว
อยู่ในพื้นที่สมุทรปราการนะฮะสูงประมาณห้าชั้น
ห้องที่เกิดเหตุจะอยู่ที่ชั้นสองครับ
คุณเนติชาวเจอหยดเลือดตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
นี่ฮะตรงบันไดเนี่ยเป็นหยดทางยาวเลยตั้งแต่ชั้นล่างยาวขึ้นไปข้างบน
ห้องที่เกิดเหตุนั้นข้าวของกระจัดกระจายและมีคราบเลือด
ทั้งของคนเจ็บทั้งของคนตายก็คือของผัวเมียคู่เมื่อกี้นี้ที่เล่าให้ฟังนะฮะ

ได้คุยกับพี่สาวของนางสาวคำอิง ชื่อว่านางวินครับอายุ สามสิบหก ปี
นางวินเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากที่นางสาวคำอิงเขาอาบน้ำเสร็จแล้วออกมาจากห้องน้ำ
จู่ในปีไปบีบคอเฉยเลย จนไม่สามารถจะตะโกนขอความช่วยเหลือได้
น้องสาวฉันก็เลยเอามือขึ้นมาป้องกันตัวตั้งกาดเอาไว้
แต่ว่าตามข้อมูลที่ชาวบ้านเขาเจอเจ้าหน้าที่เขาเห็นเนี่ย มันมีแผลทั้งที่แขน ทั้งที่หัว แล้วก็ที่ตาด้วย ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นพี่สาวของคนเจ็บบอกว่าน้องสาวฉันเนี่ยวิ่งไปแอบอยู่ตรงประตู
แต่ไม่สามารถออกไปข้างนอกห้องได้เพราะว่าห้องลงกรอนเอาไว้แล้วเป็นประตูเหล็กดัด
ในปีมากระทืบซ้ำอีกครับ จนคราวนี้ชาวบ้านเริ่มได้ยินแล้วมาออกันอยู่หน้าห้อง
พยายามจะช่วยเหลือ เกลี้ยกล่อมให้เปิดประตูเพื่อจะช่วยนางสาวคำอิงออกมาให้ได้
ระหว่างที่ช่วยอยู่นั้นในปีเอากันไกลด้ามเดิมเลยแทงตัวเองครับ
เลือกแทงเข้าไปที่บริเวณกลางอกกับอกหน้าหน้าอกซ้าย แล้วสุดท้ายในปีเขาก็เสียชีวิต
พี่สาวคนเจ็บบอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่หอพักแห่งนี้ได้ประมาณแค่เดือนเดียวเอง
แล้วน้องสาวเนี่ยชอบบ่นว่าโอ๊ยผัวหนูขี้หึงมากเลยไม่อยากให้หนูออกไปไหนเลย
ระแวง กลัวเหลือเกินหึงเหลือเกินกลัวหนูจะไปมีคนนั้นคนนี้
เคยถูกเอามีดมาข่มขู่และทำร้ายร่างกายมาแล้วด้วยนะครับ
ปมเหตุในครั้งนี้พี่สาวของนางสาวคำอิงก็คาดว่าน่าจะมาจากพิษรักแรงหึงนั่นแหละ
ฝ่ายชายคือในปีคนที่ก่อเหตุเนี่ยคงจะหวงเมียมาก
เมียออกจากห้องไปไม่ได้เลยออกจากห้องเมื่อไหร่จะคิดระแวงทันที
แล้วเห็นว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คำอิงเขาลงเอาผ้าไปซักอะลงไปซักผ้าข้างล่าง
พอกลับขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าเสร็จปั๊บบีบคอเลยจิกหัวเลยกระชากผมเลย
เอากันไกลมาจะแทงเพราะคิดว่าไปแอบนัดคุยกับผู้ชายคนอื่น
เอาแบบนั้นจริงๆเหรอเนี่ยแล้วดูสิสุดท้ายมาจบแบบนี้มันคุ้มไหมล่ะ
ผู้หญิงเล่าให้ฟังว่าแฟนเขาหึงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเป็นคนขี้หึงเขาอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำแล้วก็แฟนเขาบีบ เป็นคนขี้หึงเหรอพี่
คอเขาตะโกนไม่ได้แล้วก็หลังจากที่เขาปล่อยแล้วก็เขาลึงผมเนาะ
ไปหากรรไกรมาใส่จะปักหูน้อง แล้วก็น้องเขาก็เลยเอามือบังอย่างเงี้ยก็เลยไปโลนแขนน้องอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ชาวบ้านนะครับ
พี่มงคลเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ไปคอยช่วยเหลือจังหวะวินาทีที่ผัวเมียเขาทะเลาะกัน
พี่ท่านนี้ครับเล่าให้กับน้องเนนักข่าวของเราฟังบอกว่า
พี่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยรีบวิ่งมาดูเห็นแล้ว
สงสัยเรื่องนี้ใหญ่แน่เลยเพราะว่าหยดเลือดกองเต็มไปหมดเลยฮะ
ทางเดินบนพื้นก็มีหยดเลือดเป็นทางเลยครับ พยายามจะดึงตัวนางสาวคำอิงเนี่ย
ให้อยู่ใกล้ประตูที่สุดเพื่อจะได้ไม่ให้ถูกทำร้ายนี่นะฮะ
ก็เลยเป็นที่มาของภาพฝั่งด้านขวาคลิปเนี้ยฮะที่ดึงตัวคำอิงเนี่ย
มาใกล้ประตูเหล็กดัดให้มากที่สุดนี่นะจังหวะนี้ตอนนั้นยังเปิดไม่ได้ไงครับ
แล้วตัวของในปีเองเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือเอากันไกลมาแทงเมียไม่พอ
แทงตัวเองอีกครับ ดึงคำอิงเข้ามาแล้วก็ร้องขอบอกตีหยุดหยุดหยุด
อย่าทำพอแล้วเอากุญแจมาเปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ช่วยคำอิงออกมาได้ แล้วสุดท้ายในปีเขายอมฟังนะครับ
ยอมเปิดประตูปล่อยให้เมียรักเนี่ยได้ออกไปให้ชาวบ้านได้ช่วยเหลือ
หลังจากนั้นตัวของในปีเนี่ยออกมาแล้วล้มฟุบกองกับพื้นครับ ลองฟังเพิ่มเติมฮะ
แต่อันนี้เขายังล็อกอยู่ ผมก็พยายามดึงมาให้ผู้หญิงแอบตรงนี้
พอดึงประตูให้หญิงแอบเสร็จแล้วผมก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขาก็ยอมมา
เขาก็ยอมให้กุญแจผมเปิด พอเปิดเสร็จผู้หญิงก็ ต้องรีบเอาไปส่ง โรงพยาบาล
แล้วผมก็กลับมาแต่ผู้ชายมันก็นอนพิง นอนพิงเนี่ยเพราะว่า
คงจะโดนแทงก่อนแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามทางตำรวจนั้นต้องรอให้คนเจ็บ
ก็คือนางสาวคำอิงอะนะฮะที่อาการน่าเป็นห่วงอยู่ตอนนี้
อาการดีขึ้นก่อนถึงจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ต้นสายปลายเหตุแท้จริงคืออะไร
ในขณะที่ร่างของผู้ตายนั้นก็จะส่งร่างชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
ก่อนจะประสานให้ญาตินั้นรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ